คุณผู้ชมคะตั้งแต่สัปดาห์หน้านะคะ
ใครที่ไปใช้บริการที่สนามบินดอนเมืองแล้วต้องรอนาน
แล้วอยากจะมีจุดพักผ่อนเขามีแล้ว
ก็คือจะสามารถไปนอนได้แบบชั่วโมงนึงสองชั่วโมงสามชั่วโมง

ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไปนอนสามชั่วโมงแรกเนี่ยเขาคิดพันหนึ่ง

แต่ถ้าเกิดนอนค้างคืนนะตั้งแต่สามทุ่มถึงหกโมงเช้าเนี่ย พันแปดร้อย

ที่ญี่ปุ่นก็มีคุณรัชพรเรา เห็นคุ้นตาในญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่
เวลาจะกลับไปประเทศอื่นอะไรแบบนี้ก็มาแวะพักที่นี่ก่อน
ญี่ปุ่นเขามีค่อนข้างเยอะเลยแหละแบบนี้ อำนวยความสะดวก ค่ะ
เห็นเขาบอกญี่ปุ่นนี่ชั่วโมงละ สี่ร้อย บาท

อินเดียชั่วโมงละสองร้อยบาท ค่ะ
เขาก็จะเป็นแบบที่พักชั่วคราวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหมือนกับโรงแรมขนาดเล็กมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้เยอะเลยนะคะ
แต่ห้องเนี่ยสิบห้าตารางเมตร เหมือนก็แทรกตัวเข้าไปนอนได้อะ

นอนหนึ่งคนนอนพักผ่อนไม่ได้ทำอะไรมาก
เตียงนอนห้าฟุตมีห้องอาบน้ำห้องน้ำทีวีไวไฟ

เราไปฟังเสียงผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ
ก็คืออาจจะดีกว่าที่ญี่ปุ่นหรือว่าที่อินเดีย
เพราะว่าที่นี่จำนวนพื้นที่ประมาณ สิบห้า ตารางเมตร
สิบห้า ตารางเมตรแล้วก็ในห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวก
มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำมีทีวีมี Wi-Fi อยู่
แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือว่าที่นี่จะให้ทั้งเป็นรายชั่วโมง
พักเป็นรายชั่วโมงด้วยหรือว่าจะจะพักค้างคืนนะฮะ
เขาอยู่ชั้นสี่อาคารผู้โดยสารสองสนามบินดอนเมืองนะคะ
สัปดาห์หน้าจะเปิดร่องให้ใช้บริการก่อน ห้า ห้อง
จริงแล้วเขามีทั้งหมดยี่สิบห้าห้อง
ก็เชื่อว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ครบถ้วน ยี่สิบห้า ห้อง
ก็คือปลายเดือนนี้ปลายเดือนมีนาคมนะคะ
ก็จะเป็นประโยชน์นะใครที่ต้องไปรอนาน
ต้องเดินทางบ่อยอยากจะพักผ่อนนอนงีบ

ในสนามบินอื่นทั่วประเทศด้วย
อันนี้แก้ปัญหาได้นะคะถ้าเกิดสมมติว่าเครื่องดีเลย์

คนจะบ่นน้อยลงอย่างน้อยก็มีที่ให้พัก
เรื่องค่าใช้จ่ายก็ว่ากันอีกทีแล้วกัน ค่ะ